เดินตามแผงหนังสือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
มีหนังสือปกเล่มหนึ่งที่โดดเด่นสะดุดตาร้อนฉ่าแผงหนังสือเลย
นี่แหละค่ะ โอ้โห เผ็ดร้อนไหมล่ะ ดูท่าทางการโพสต์ต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าร้อนจริงๆสำหรับ คู่นี้เปลือย
บนเลยเหรอจริงไหมอะ ใช้มือปิดก็มิดแล้ว ใช่เออนั่นน่ะสิ เออ ยังไงยังไงนะคะ
ล่าสุดสองเพื่อนซีนะคะก็สลัดผ้าถ่ายแบบอวดความเซ็กซี่ระดับ สิบ ลงปกนิตยสารชื่อดัง
ซึ่งก็เป็นที่พูดถึงไม่น้อยกับความวาบหวิวที่ได้เห็นทั้งก็มีชื่นชมความลงตัวของภาพนะคะ
แต่บางมุมก็บอกว่า เอ๊ะ นี่มันการรีทัชหน้าอกหน้าใจหรือเปล่า มันดูแบบทรงแปลกๆ ดูผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า
งานนี้นะคะบียอมรับว่าในทุกงานเนี่ยจะมีการใช้ตัวช่วย เพื่อให้ผลงานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
แล้วส่วนตัวเนี่ยไม่เคยคิดจะไป up size เพราะที่เป็นอยู่ตอนนี้สะดวกในการทำงานดีอยู่แล้ว
ก็เป็นนางแบบเนาะบางทีใส่แบบหน้าอกหน้าใจใหญ่เกินอาจจะแบบว่าใส่ชุดไม่สวยอะไรอย่างงี้เป็นลักษณะหุ่นนางแบบนะคะ
ส่วนเรื่องค่าตัว แปด หลักเนี่ยบีบอกว่าไม่ขอพูดถึงค่ะ อืม มากกว่านั้นเหรอ
ด้วยความที่บีทำงานวงการแฟชั่นมานานค่ะบีถือว่า ก็โอเคค่ะ
ก็ถือว่าก็คนอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าบีบีถ่ายมาเยอะแล้วก็เลยค่อนข้างที่จะ
เราเข้าใจว่างานมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะมีซิลิโคน

เราไม่ชอบดูของกันและกัน

ก็มีทั้งคนชอบและคนอาจจะไม่ชอบ

มีค่อนข้างที่จะเราเราชิลอะไม่ได้

อะไรนะคะ ขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องค่าตัวดีกว่าค่ะ ค่าตัว

ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยคิดที่จะทำเลย
ก็เพราะว่าบีรู้สึกว่าเป็นนางแบบท่านหน้าอกใหญ่ไป

แล้วถ้าเรายังทำอาชีพนี้อยู่
ก็คิดว่าปกติดีแล้ว